คุณผู้ชมมาตามกันต่อกับข่าวของพิธีกรแล้วก็ผู้จัดคนเก่งคนนี้นะคะ

ต้องบอกว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเธอติดตามข่าวของคุณแตงโมนิดามาตลอดนะคะ
แล้วก็ออกมาเคลื่อนไหวนะคะแล้วก็เป็นข่าวอยู่แบบบ่อยครั้งมากค่ะ
ล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้ก็ทำเอาโลกโซเชียลฮือฮาค่ะ
กับโพสต์นี้เลยโพสต์สตอเบอรี่คุณผู้ชม

ก็คือชูสตอเบอรี่แบบนี้นะคะแล้วก็เขียนแคปชั่นบอกว่ารับไหมคะ
แล้วก็แท็กหาเพื่อนเนี่ยคุณผู้ชมอร่อยหวานฉ่ำเท่านั้นแหละคุณผู้ชม
มันไปประจวบเหมาะกับสามีคุณจินธรรมวัฒนาเนี่ย
เขาก็โพสต์เหมือนกันเนี่ยโพสต์อันนี้เรื่องแบบเครื่องเทศชิดชนิดนึง
เนี่ยค่ะต่อไปนี้จะกินพริกไทยก็ต้องระวังอย่างที่เขาบอกไปเนี่ยคุณผู้ชม
หลายคนเลยโยงใยว่าเอ๊ะหรือว่าคุณหญิงเนี่ยเข้ามาสมทบสามีนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้คุณหญิงเปิดใจผ่านวีดีโอคอลกับเรา
บอกว่าอย่าเข้าใจผิดนะคะที่โพสต์นี่คืออยากกินสตอเบอรี่จริงนะคะ

ส่วนเรื่องเล่านะคะเธอก็มีเรื่องเล่าเหมือนกันนะคะ
คือเธอใส่ชุดเนี่ยไปร่วมงานไว้อะไรชุดนี้คุณผู้ชม
ไว้อะไรคุณแตงโมนิดาแล้วปรากฏว่าชุดนี้พอเอามาแขวนไว้ที่บ้าน
อันนี้เป็นความเชื่อนะคะย้ำมีน้องหมาไปยืนเห่าอยู่นะคะ
แล้วก็มีคุณแม่นะคะซึ่งอยู่บ้านเดียวกันบอกว่า
เหมือนแบบมีคนยืนอยู่แถวนั้นแล้วน้องหมาเลยเห่านะคะ
เธอก็บอกว่าอาจจะเป็นความเชื่อหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวเราไปฟังทั้งหมดจากคุณหนิงปณิตากันค่ะ
โน ไม่มีไม่มีจริงๆไม่มีเลยจริงๆ
ไม่มีประเด็นอะไรกับใครใดทั้งนั้น
คือหนิงอะวันที่หนิงไปงานน้องอะค่ะ

แม่มาเล่าให้ฟังบอกว่าฉันน่ะเกือบตกบันได

ฟอดฟอดแบบขู่เสียงดังมากขู่แล้วก็เห่าแบบ
จนเขาอะ อยู่ข้างบนเขาจะต้องเดินลงมาข้างล่างอืม
มันก็อาจจะเป็นแค่ว่าหมามันอาจจะเห็นเสื้อสีขาว
มันก็คงตกใจไปเห่าเสียงดัง
ค่ะก็เป็นเรื่องของความเชื่อนะคะก็
จริงแล้วทุกคนมีความผูกพันกับคุณแตงโมแหละ

มีหลายคนนะที่เจอกับเหตุการณ์อะไรแบบนี้
โดยเฉพาะเพื่อนที่อยู่ใกล้ตัวนะคุณผู้ชมนะ